อะไรแบบนี้ก็ต้องโยนมาคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องของวงการหมอลำมันไม่จบ
พ่อรุ่งฟ้ากุลาชัยนี่หลายคนรู้จักกันดีนะคะ
ต้นตำรับลำเพลินเบอร์หนึ่งของเมืองไทยโอ้โหล่าสุด
โดดมารับงานแสดงครั้งแรกในชีวิตจ้า
แล้วก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะว่าตื่นเต้นมาก
ดีใจมากเลยไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเนี่ย

แถมยังรับบทเด่นเป็นพ่อของนางเอกไข่มุกรุ่งรัฐด้วยจ้า
โดยเรื่องนี้นะพ่อรุ่งฟ้าเนี่ย
ได้ร้องได้เต้นหมอลำเพลิน
ซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่พ่อรุ่งฟ้าเขาอยากจะสืบสาน
เอาไว้ให้ลูกหลานได้ใช้กันต่อไป
แล้วก็ยืนยันด้วยนะว่าต่อให้มาเป็นนักแสดงแล้วเนี่ย
ก็ยังไม่ทิ้งงานโชว์หมอลำเพลินแน่นอน
เพราะอะไรมันคือชีวิตมันคือจิตใจของหมอลำเพลิน
ที่ชื่อพ่อรุ่งฟ้ากุลาชัยคนนี้ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ กันกับมอคนแบนดึก แน่น้องสาวบุลาผู้คำนางคำคำนางจะผมว่าแล้วสิออกก็เสินก็เดินก็ก่อนก็จังว่าผู้ไม่ว่าสิแกงแขนจะแผ่นนิ้วจริงๆพ่อก็อนุรักษ์วัฒนธรรมของแท้นั่นคือต้นฉบับของหมอลำเพิ่นไว้คือไปตามทงไร่ทงหน้าขี่บนหลังควายอีหยังสิแม่ก็ล่องก็ล่ำไปจังสินะครับอยากฝากความรู้สึกไว้ว่าคันล่ำ
รวย อย่าสิไล่ลืมถิ่มผักกระโดนต้นเก่า
อันว่าทางเส้นเขาอย่าเฝ้ากวดน้ำปก
อย่าไปเที่ยวทางหกสี่ถึกดอนเสียหาย